คราวนี้คุณผู้ชมมีชาวเน็ตคนหนึ่งไปไหว้พระ

มันเลื้อยขึ้นไปบนเสียนพระพุทธรูป
ว่ากันว่ามันเป็นงูเขียวมรกฏคุณผู้ชม

อันนี้งูตัวนี้ไม่ต้องเก็บ

ดีกว่าทำไมชาวบ้านเขาถึงฮือฮากันจังค่ะ
นี่ อุ้ย คือมันเป็นสีเขียว เขียวเขียว เออ เออสีเป็นหยกจริงๆคุณชิสา เป็นสี มรกตจริงๆอะ เหมือนหยก กับพระพุทธรูปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วไปขดอยู่บนศีรษะเป็นบนเสียนเนี่ยเสียงของพระพุทธรูปเนี่ยค่ะ
ที่นี่อยู่ภายในโบสถ์สำนักสงฆ์ถ้ำพระหออำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดมกราคมซึ่งมันเป็นวันพระ
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามคุณ ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งอะนำมาโพสต์เอาไว้แล้วระบุข้อความว่า
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีก็เพิ่งที่จะเคยเห็นงูสีมรกตแบบนี้ครั้งแรก
มันเขียวอร่ามจริงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
พอภาพนี้แชร์ออกไปอะค่ะนักเสี่ยงโชคพากันมาอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ
มาดูกันมาวิเคราะห์กันไปต่างนานาว่ากันไปแต่ความเชื่อของแต่ละคน
บางคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊งูตัวนี้มันเป็นงูชนิดไหนงูอะไรใช่งูเขียวไหม

ไม่น่าจะเป็นงูแดง ค่ะ ใช่ ใช่เพราะมัน เขียวซะขนาดเนี้ย แต่เราก็ไม่รู้มันสายพันธุ์อะไรอะนะ
นั่นแหละ บางคนบอกเป็นงูเขียวกาบหมากไงบางคนงูเขียวกาบหมาก หลายชนิดนะ
เป็นงูเขียวที่สีสวยหายากไม่มีพิษด้วยแล้วก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แต่บางคนก็เอ๊ะหรือจะเป็นงูเขียวหางไหม้นะฮะก็ว่ากันไปนะคะซึ่งก็ไม่รู้
ยังไม่สามารถที่จะระบุได้นะคะแต่ว่าเห็นแล้วเนี่ยแบบโอ้โห มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ดูตาลุกวาวเหมือนกันนะคะ
นั่นดิเพราะมันเลื้อยขึ้นไปบนเสียงพระพุทธรูปไปขดอยู่แบบนี้เนอะ
ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เอาไว้ประกอบการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สีเขียวมันตรงฐานพระพุทธรูปเมื่อกี้เลยอะสีเดียวกันเลยอะโอ้เขียวมากเลยแปลกตาดีเหมือนกันเนาะ ช่างสังเกตเนาะ
ดิฉันเป็นคนช่างสังเกตอะไรคุณทำอะไรมาดิฉันสังเกต